ของทีมชาติไทยกันบ้างเหลือโปรแกรมแข่งขันอีกสองรายการคือศึก Kings ครับช่วงเดือนกันยายนแล้วก็อาเซียนคัพปลายปีนะครับธันวาคมอาจจะขาดกำลังสำคัญอย่างชนาธิปสงกระสิน
Playmaker ตัวเก่งของฟรอนตาเล่เจเนี่ยก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าเขาไม่แน่ใจนะครับว่า Kings Cup รวมถึงอาเซียนคัพเนี่ยจะได้กลับมาเล่นให้กับทีมชาติหรือไม่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีคิดไว้แล้วว่าอาจจะไม่ได้เล่นเพราะว่าต้องการจะพักร่างกายเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บและโปรแกรมที่ออกมาก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยสักเท่าไหร่กับชีวิตการค้าแข้งที่อยู่ในต่างแดนของเขานะครับ ส่วนสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับจัดประชุมแผนงานของทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีก็จะเป็นปี
และก็เอเชียนเกมโดยขอให้เป็นนโยบายและยืนยันจุดที่ชัดเจนของสมาคม
สำหรับการเตรียมทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีครับ ไปดู